ศิลปินขวัญใจแรงงานชาวไทยอย่างพี่เสดิร์ดค่ะ
ล่าสุดนะคะลัดฟ้าบินไประเบิดความมันนะคะ
ส่งความสุขมอบความสนุก
นะคะ แล้วก็กำลังใจให้กับพี่น้องชาวชาวไทย

ซึ่งงานนี้นะคะกรมแรงงานค่ะไทย

และแน่นอนค่ะพี่เสดิร์ดของเรานะคะก็ขนเพลงดังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่จี่หอยสาวซ้ำหน่อยสาวกระโปรงเหี่ยนี่ฮิตมากนะคะ
รักคนโทรมาจังเลยรวมไปถึงเพลงปลุกใจอย่างหลงวัดของพี่วงคาราบาวนะคะ
ไปพี่น้องชาวไทยที่อยู่ไต้หวันได้ปลดปล่อยกันเต็มที่ค่ะนี่
เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยกันเลยค่ะ
ปล่อยนะคะ แล้วก็เป็นของขวัญสำหรับพี่น้องที่อยู่ไกลบ้าน
ไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองเนาะก็คิดถึงแบบบรรยากาศแบบคึกคักของชาวไทยนะคะ
ก็หวังว่าพี่พีเนี่ยก็คงไปสร้างความสุขความสุขกับพี่น้องแรงงาน
จะได้มีแรงฮึดสู้งานกันต่อไปนะจ๊ะ